วันพรุ่งนี้เนี่ยยี่สิบกันยายนนะครับเป็นวันครบรอบสิบหกปีของ พรรคเพื่อ ค่ะ
ไทยนะครับเพราะว่าเขาก่อตั้ง ยี่สิบ กันยาปี ห้าสิบ นะครับ
ก็คือช่วงหลังรัฐประหารประมาณหนึ่งปีวันนี้เนี่ยบรรยากาศ
พักเพื่อไทยคุณผู้ชมครับคุณอุ้งอิ๊งนะครับ
แพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของทางเพื่อไทยตอนนี้ก็มีข่าวแว่วว่า
จะมาเป็นหัวหน้าพักนะครับให้สัมภาษณ์ไว้
หลายประเด็นน่าสนใจไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
คุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ พรรคเพื่อไทยนะครับคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็ต้องบอกว่าสถานะแคนดิเดตนายก รัฐมนตรียังคงอยู่นะฮะนะครับ ถึงแม้ว่า ตอนนี้คุณเศรษฐาจะเป็นนายกแล้วเดินทางมาร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระนะครับ อืมอืม ค่ะ
พระสงฆ์เก้ารูปเนื่องในโอกาสครบรอบวันก่อตั้งพรรคเพื่อไทยครับ
ครบรอบ สิบหก ปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ร่วมกับทางแกนนำพักมีสสบรรยากาศก็ชื่นมื้นครับ
คุณแพทองทานบอกว่าครบรอบ สิบหก ปีที่ก่อตั้งพรรคเพื่อไทย
คิดว่าพักเราเนี่ยผ่านอะไรกันมามากนะครับ
ตลอดเวลาสิบหกปีโดนยุบไปแล้วหลายต่อหลายรอบนะฮะ
ตั้งแต่สมัยนู่นไทยรักไทยมาพลังประชาชนจนมาทางเพื่อไทย
แต่ว่าทุกคนก็ยังมีความเข้มแข็งนะครับ
หลายคนนั้นประสบความสำเร็จที่แตกต่างกัน
ทุกวันนี้เรายังมีพักแล้วก็คิดนโยบายทำเพื่อประชาชนได้
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง
นอกจากนี้ครับคุณแพทองธารนั้นอัปเดตอาการของอดีตนายกทักษิณนะฮะ
อยู่ในระหว่างการรับโทษตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วนั้น อดีตนายกทักษิณครับได้รับการผ่าตัด
เราไม่ทราบข่าวนี้เลยนะ ไม่มีข่าวออกมาเลยเนาะ
ใช่คือสัปดาห์ที่แล้วเลยนะนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ขอไม่อยากจะขอเปิดเผยรายละเอียดขอให้แพทย์เป็นคนชี้แจงจะดีกว่า
แต่ว่าขณะนี้ครับอยู่ในระหว่างการพักฟื้นเรื่องความดันบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ค่อยดี
ยังไม่ทราบว่าต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนานขนาดไหน
ยืนยันนะครับว่ายังไม่มีการขอพักโทษครับแต่ก็ได้ศึกษากฎหมายว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง
เพื่อให้คุณพ่อนั้นได้มาพักรักษาตัวที่บ้านหากว่าไม่สบาย
โดยย้ำว่าคดีของคุณพ่อไม่มีอะไรค้างแล้วนะครับ
หลังจากที่มีการพระราชทานอภัยลดโทษเหลือเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับ
ไปฟังเสียงทางหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย

อาทิตย์ที่แล้วค่ะคุณพ่อก็ได้มีการผ่าตัดไปนะคะ

อิงจะต้องเจอสื่อมวลชนบ่อยๆนะคะ
ก็ถามแล้วว่าเราพูดได้แค่ไหนยังไง
อันนี้ขอให้เป็นทางการแพทย์พูดดีกว่านะคะ
แล้วก็รายละเอียด ต่างเนี่ย
ก็ขออัปเดตว่าตอนนี้ก็พักฟื้นค่ะ
เราศึกษาเรื่องกฎหมายนะคะว่าว่าทำอะไรได้บ้าง
ในการที่จะ ให้ให้คุณพ่อรู้สึกว่า
เหมือนกับว่าถ้าไม่สบายอะไรอย่างนี้ค่ะได้พักผ่อนจะมีโอกาสได้พักที่บ้านไหม
อันนี้เราก็ช่วยกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใด
แล้วก็ยังไม่ได้มีเรื่องการขอพักโทษหรืออะไรค่ะ
ตอนนี้ก็หลังจากที่ ทางคุณพ่อได้รับพระราชทานอภัยโทษนะคะ
ทุกอย่างก็เหลือหนึ่งปีตอนนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีคดีอะไร ค้างแล้ว ใช่ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ อันนี้นะครับอัปเดตอาการคืบหน้าล่าสุดนะครับของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรแล้วก็เรื่องของหัวหน้า
คนใหม่ของเพื่อไทยครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่มีข่าวว่าเป็นชื่อคนอื่นเลยนะคือถ้าคุณผู้ชมไปติดตามตามข่าวเนี่ยนะฮะ มีแค่
ชื่อคุณอิงที่ปรากฏเพียงชื่อเดียว ซึ่งก็สอดคล้องนะฮะกับบางท่านในพรรคนะครับที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าถ้าเป็นคุณอิงเนี่ยก็ถือว่าดีเป็นคนรุ่นใหม่ ขณะเดียวกันนะฮะนักข่าวก็เลยถามเรื่องนี้ครับ
กระแสข่าวว่าจะเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทย
คุณอิ๊งเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้สรุปนะครับ
ส่วนตัวทำงานที่นี่ทุ่มเทเต็มที่ก็พร้อมจะทำเพื่อพักเต็มที่
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งก็ตามครับ ความรักความผูกพันในอิงพร้อมทำเพื่อพรรคเต็มที่แน่นอน ด้วยการที่จะมีตำแหน่งหรือไม่ก็ตามนะคะ จะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่เป็น อิงคิดว่าอิงอิงก็เต็มที่กับพรรคเพื่อไทยค่ะค่ะอิงพร้อมทำเพื่อพรรคอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีก็ตาม
เสียงเชียร์เสียงสนับสนุนเนี่ยเป็นกำลังใจให้อิงแน่นอน
แต่ว่า timing ทุกอย่างเนี่ยอิ๊งอยากให้
การที่อิงเข้ามาไม่ว่าไม่ว่าจะวันไหนหรือยังไงเนี่ย
เกิดผลดีกับคนในพักมากที่สุด
ครับแล้วก็ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้นะครับ
มีชื่อปรากฏนะฮะคุณแพทองทานเนี่ยนะครับ
รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับ
ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นและพร้อมทำงาน

ขณะที่การทำงานของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ
ที่บอกว่าไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเนี่ย

ขอชมผ่านสื่อว่าขยันมากจริง
ฝากประชาชนให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีด้วย
แล้วก็ยังขอกำลังใจ คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐนะครับ

ก่อนหน้านี้ก็ไปขึ้นเวทีอะไรมาหลายต่อหลายรอบนะ
ให้สัมภาษณ์อะไรก็คงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ

ค่ะนะเพื่อไทยก็รอหัวหน้าพักคนใหม่

เรื่องว่าจะไม่ได้จะไม่รับตำแหน่งหัวหน้าพักอย่างที่มีกระแสใช่ไหมคะ